ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับประเด็นถัดไป
เพราะว่าคือเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาใหม่นะฮะเพราะว่าก่อนเข้ารายการเรา
คือรายการพี่อุ๋ยภาคภูมิเนี่ยเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะ
แขกรับเชิญที่มาร่วมรายการเนี่ยพูดว่ามันมีความเป็นไปได้
เพราะว่าแหล่งข่าวในพื้นที่เนี่ยเขาบอกกับแขกรับเชิญว่า
อาจจะมีการจัดฉากมอมเหล้าแล้วก็ทะเลาะวิวาสนะฮะ
เพื่อจะนำไปสู่การสังหารสารวัตรแบงค์ในที่สุดนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะฮะคุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองนั้นเป็นประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
แล้วก็อีกคนนึงครับนั่งด้านซ้ายมือของคุณอภิชาตินั้นก็คือพลตำรวจตรีสุพิสารภักดีนรุนาถนะฮะ
อดีตผู้บังคับการกองปราบปรามและคนนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับมาร่วมรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
โดยทางคุณอภิชาติซึ่งเป็นประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกเนี่ยบอกว่าแหล่งข่าวในจังหวัดนครปฐมบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุตั้งใจจัดฉากครับ
คือจัดฉากด้วยการเชิญสารวัตรแบงค์เนี่ยมาที่งานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกนี่แหละ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพยายามจะมอมเหล้าแล้วก็จัดฉากให้เหมือนกับมีการทะเลาะวิวาสนำไปสู่การยิงสังหารเกิดขึ้น
เชื่อว่าคดีนี้เนี่ยอาจจะมีเลสไนบางอย่าง
สามารถเปิดภาพทุกอย่างกระจ่างแน่นอน
ไปดูบางช่วงบางตอนนะฮะของทางคุณอภิชาติ

ในพื้นที่นะครับเป็นคนนครปฐมนะครับ
บอกผมว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเหมือนกับมามอมเหล้าสารวัตรสิวอะ

เหมือนการก่อทะเลาะวิวาดกัน

ในเรื่องของการวางแผนจะมอมเหล้าให้เกิดอาการคือโกรธแค้นคือเหมือนกับร่วมกันทะเลาะวิวาท แล้ว เกิดพังมือไปอ่าแล้วก็ทำเป็นคดีเหมือนกับร่วมกันทะเลาะวิวาท แล้วก็เหมือนกับคนที่ยิงเนี่ยเป็นการป้องกันตัวทำนองแบบนั้น ใช่เอ่อหรือมี เรื่อง เออ สมมติว่าตรวจเลือดมี แอลกอฮอล์อย่างเงี้ย ครับ อ่า
ถือว่า เรื่องคดีแบบนี้มันก็จะเบาบางกว่า
น้ำหนักการฆ่าโดยเจตนาเนี่ยมันจะน้อยไป
มัน จะเป็นการทะเลาะวิวาทแล้วมีการฆ่ากันตายนี่แหละครับ
ผมคิดว่างานนี้มันต้องมีเลสนัยสักอย่าง

แต่ผมคิดว่าถ้าถ้าซอฟเวอร์นี้เปิดขึ้นมาได้

ถ้าภาพตรงนั้นออกมาเนี่ยมันจะเห็นอะไรชัดขึ้นเลย
ถ้าจัดฉากเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้เลยนะ
ว่ามันคงเป็นเรื่องไปขัดผลประโยชน์

แต่คดีมันก็จะไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ

เรื่องของกำนันนกคุณผู้ชมค่ะ

หลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าโลกภายนอกที่เขาไม่รู้ตอนนี้
คือเหมือนมันถูกเข้าไปแทรกซึมตรวจค้นทุกส่วนเลยทีเดียว
กำนันนกที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้สี่วันแล้วนะคะ

โอ้โหถ้าเขาถูกตรวจสอบขนาดนี้จะเป็นยังไง
ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวบอก
กำนันนกเนี่ยถ้าดูท่าทีแล้วเนี่ย
คาดนะคะคือไม่เครียดไม่กังวลนะคะ

ถูกนำตัวมาฝังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตลอดสี่วันที่ผ่านมาก็อยู่ในสภาพปกติ

ผ่อนคลายนะคืออันนี้คือข้อมูลจากกรมราชธรรมนะคะที่

ผ่อนคลายกินได้นอนหลับ
มีการดูทีวีใช้ชีวิตในเรือนจำได้ดี

ที่สำคัญนะคุณกาย คือไม่ร้องขอจะพบทนายความเป็นพิเศษด้วย ครับ
โอ้โหนี่โทษนะฮะดูโทรทัศน์ด้วยนะ
คงเห็นข่าวถ้าได้ดูสดนะก็คงเห็นข่าวตัวเองทุกช่อง
เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยในครอบครัวธุรกิจครอบครัวเนี่ย
ถูกตรวจสอบเชื่อมโยงไปถึงไหนถึงไหนยังไงบ้าง

เพราะฉะนั้นหลายคนถึงบอกว่าผิดคาดนะ
เขาคือทางกรมราชธรรมบอกเขาดูไม่เครียดเลยเขาดูไม่เครียด
แล้วตอนนี้กำนันนกก็อยู่ในขั้นตอนแรก
ตามมาตรฐานของเรือนจำก็คือเขาจะต้องระยะกักโรคห้าวันก่อน
แล้วเดี๋ยวจะส่งไปห้องกันชนต่ออีกห้าวัน
แล้วค่อยพิจารณาส่งตัวเข้าสู่แดนนักโทษไม่เด็ดขาดต่อไปนะคะ ครับ
ก็มีคำถามค่ะกำนันนกเนี่ยไม่มีท่าทีเครียดหรือวิตกกังวลอะไรเลย
อย่างนี้มองได้ไหมว่าเขากำลังสบายใจหรืออุ่นใจ
ถ้าอยู่ข้างนอกอาจจะไม่อาจจะไม่สบายใจเท่านี้
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตคืออยู่ในนั้นเพราะเขาไม่ประกันตัวด้วยนี่
ใช่ใช่พอออกมาเนี่ยเอาจริงคงไม่ปลอดภัยฮะ
ธุรกิจอื่นเครือข่ายโดนตรวจสอบกันหมด

อาจจะไม่สบายใจเท่าไปอยู่ข้างในเพราะอย่างน้อย

ใช่ไหมซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

กำนันนกไม่ป่วยไม่เครียดก็ดีแล้วที่เป็นแบบนี้
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางคดีนะคะ
เพราะหลักฐานมัดแน่นแล้วก็ไม่มีใครช่วยได้

เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็ดำเนินคดีไปตามปกตินะยังไงกำนันนกก็ต้องหลักฐานมันมัดชัดอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับการที่เขาไม่เครียดก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเขาเครียดเดี๋ยวก็จะป่วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราก็ทำไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับวันนี้คดีก็มีพยานหลักฐานที่มัดชัดเจนอยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนกำนันนกจะเครียดไม่เครียดก็เป็นเรื่องของกำนันนกก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีนะครับ นี่ก็คือในส่วนของกำนันนกนะคะ
มีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในเรือนจำเหมือนกัน

ก็มีรายงานก็อยู่ในสภาพปกติ
เพราะว่าเขายังอยู่ในระยะกักโรคห้าวัน

มีอยู่สี่คนที่มีโรคประจำตัวก็มีการประสานญาติ

ทางเรือนจำเนี่ยก็คือก็ไม่วางใจนะคะเพราะว่ามันก็ข่าวนี้มันข่าวใหญ่
แล้วก็สร้างความเครียดได้มากจริงเขาก็ติดตั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็จับตาดูอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ อืมนะครับ